ช่วงข่าวบันเทิงนะคะมีสาวสวยมาร่วมเล่าข่าวเพิ่มอีกหนึ่งคนน้องเชอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะเช้านี้ไม่ไปไหนนะคะเจอกับเชอรี่มาพร้อมข่าวบันเทิงแน่นอนนะคะเดี๋ยวมา

ก็อยากจะบอกเพื่อนว่าเอาที่เพื่อนสบายใจเนาะ

อะเอางั้นมาทำสิ่งที่อยากทำเลยแล้วกัน

ตกอกตกใจกันทั้งกองถ่ายเลยนะคะ
เมื่อสาวลูกทุ่งนุ่งสั้นขี่ควาย
คุณผู้ชมอยู่ในกองละครเนี่ยตกควาย

สาวใบเตยอาสยามกำลังถ่ายละครเรื่องแม่นาคอยู่

โอ้โหตกออกตกใจกันทั้งกองนะคะเมื่อวานนี้
หลังจากที่ช่วงหัวค่ำค่ะเกิดอุบัติเหตุ
ขึ้นกับลูกสาวกับสาวลูกทุ่งนุ่งสั้น

และมาตินมีดานนะคะพระเอกหน้าใหม่

ปรากฏว่าระหว่างที่ถ่ายทำกันอยู่แม่นาค

ก็คือใบเตยแล้วก็มาติน

ไม่ไกลจากกองถ่ายค่ะก็เขามีงาน
เปิดเพลงกันเสียงอึกกระทึกคึกโครมเลย
ก็คาดว่าน่าจะเป็นเหตุให้เจ้าบุญรอด
ควายในเรื่องนี้นะคะก็วิ่งกระเจิดกระเจิงเลย
จนสาวใบเตยอยู่ในชุดไทยนะนุ่งกระจงเบน
แล้วก็นั่งหันข้างลนตุ๊บลงมาเป็นคนแรกเลย
ถ้าดูจากคลิปเขาบอกว่าเสียงดังปักเลยนะคุณ

ส่วนพระเอกหนุ่มมาตินก็เกาะหลังเจ้าบุญรอดเอาไว้ได้ไปชั่วครู่
แต่ก็ถูกเขาของเจ้าบุญรอดทิ้มเข้าที่คาง
จะตกลงมาได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันค่ะ
ขันคอด้วย แล้วก็ตกแล้วก็หล่น
มันดังขึ้นมา ประมาณนี้มากกว่า เนี่ยแหละคุณ
คุณผู้ชมหลังจากเกิดเหตุนะทีมงานทั้งกองถ่ายละครก็รีบพาตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลโดยด่วนตรวจเช็คร่างกาย
อย่างละเอียดค่ะฝั่งพระเอกหนุ่มเนี่ยมาตินไม่เป็นอะไรมาก
แต่สำหรับใบเตยนะผู้จัดการส่วนตัวของเธอได้เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังบอกว่า
ใบเตยเองมีอาการช็อกค่ะเนื่องจากว่าตอนที่ตกลงมาจากหลังควายเนี่ย
เชือกจูงควายรัดเข้าที่คอใบเตยอย่างแรงนะคะแล้วก็ทำให้เธอนั้นถูกลากตัวไปกับพื้นค่ะ
ส่วนอาการบาดเจ็บภายนอกแพทย์ทำการเอ็กซเรย์แล้วนะครับ
พบว่ากระดูกที่คอไม่หักแต่จะมีการบวมช้ำ
จึงต้องใส่บล็อกที่คอเอาไว้เพื่อให้เคลื่อนไหวได้สะดวก
ล่าสุดก็ได้ทำการย้ายลูกทุ่งสาวมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทางแพทย์เองก็บอกว่าให้พักฟื้นสักสองวันเพื่อรอดูอาการนั่นเองค่ะ
แต่ต้องบอกนะคุณผู้ชมว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ใบเตยอาสยามเขาประสบอุบัติเหตุลักษณะนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเคยตกจากหลังม้ามาแล้วเมื่อตอนถ่ายแฟชั่นชุดแต่งงานให้กับนิตยสารฉบับหนึ่งนั่นเอง
สงสัยใบเตยจะไม่ค่อยถูกกับสัตว์สักเท่าไหร่
เขาบอกเอาไว้ว่าระวังไว้เลยถ่ายละครถ่ายงานกับสัตว์เด็กเอฟเฟคสลิงเนี่ยต่างพวกนี้ให้ระวังเอาไว้ให้ดี
กระแสในโลกโซเชียลคุณเขาโยงไปถึงนู่นเลย สิ่งลี้ลับ ความเชื่อเรื่องราวอาถรรพ์
เรื่องแม่นาคไงมาเล่นเล่นละครเรื่องนี้แล้วไปขอขมาไปขอย่านาคหรือยัง
แล้วเขาบอกว่าบางคนบุคลิกลักษณะของใบเตยเองก็ดูไม่เหมาะไม่ควรหรือเปล่า

ซี่แล้วก็ได้มารับเป็นบทแม่นาคอาจจะมีอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งลี้ลับ
คุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่าเคราะห์ดีนะคะที่ไม่ได้บาดเจ็บสาหัสหนักมากตอนนี้ก็เอากำลังเอ่อเอาใจช่วยให้หาย

ฟาดเคราะห์วัย ยี่สิบเก้า ปีหมาดของเธอไป

หลังจากนี้ใบเตยเขาอาจจะเข็ดนะ
เข็ดที่จะขึ้นหลังม้าหลังควายเนี่ยเขาอาจจะเข็ดไปเลย